คุณผู้ชมฮะที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะครับ
ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งนะฮะที่แฟนคลับ
หรือว่าคนที่ติดตามคนที่ชื่นชอบคุณแตงโม
ได้เอาดอกไม้ไปวางไว้ที่ท่าเรือ
เพื่อเป็นที่ระลึกให้คิดถึงคุณแตงโมเยอะไปหมดเลย

คือวันนี้ทางกรมเจ้าท่าเขาจะนัดเคลียร์ตรงนี้
เพราะอะไรเดิมกำหนดคือวันนี้เป็นวันเผา

แต่ทีนี้พอเลื่อนเผาไปแบบไม่มี กำหนดเนี่ย ครับ
เขาก็มีการปรับนะคะปรับแผนว่าอะไร
ว่าสามารถเอาดอกไม้มาวางแสดงความอาลัยได้เหมือนเดิม

คือจุดตรงนี้เป็นจุดที่พอได้ยินว่า
เดี๋ยวกรมเจ้าท่าจะมาเคลียร์เคลียร์นะหมายถึงอะไร

แล้วทีนี้มันแบบโอ้โหแทงใจ

แทงใจคนที่รักคุณแตงโมบอกโอ้โห
อันนี้มันคือสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงความรัก

เนี่ยแล้วคุณดูสินี่วันนี้วันที่สิบแปดแล้วนะ

คนยังเดินทางไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งกันอยู่เลยค่ะ

ใช่ค่ะแล้วเราก็ไปเจอกับคนที่รักคุณตังโมเนี่ยนะ
มาร่วมวางช่อดอกไม้เลย พอรู้ข่าวจากเจ้าหน้าที่ว่าเขาจะให้วางช่อดอกไม้วันนี้เป็นวันสุดท้ายอุ้ยป้านะ รีบออกจากบ้านมาตั้งแต่เช้าเลย
กลัวกลัวว่ามาถึงแล้วจะไม่ทันเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะไม่ให้วางอีก
แล้วป้าก็บอกด้วยนะคะว่าป้าเนี่ยติดตามผลงานน้องโมมาตลอด
ตั้งแต่น้องโมเริ่มเข้าวงการบันเทิง
แล้วพอป้ารู้ข่าวตั้งแต่วันเกิดเหตุเนี่ยนะใจหาย
แล้วก็คิดว่าเหตุการณ์นี้มันแปลกมันผิดปกติ
มันดูไม่สมเหตุสมผลหรือเปล่า
ดังนั้นก็อยากให้เกิดความจริงขึ้นนะคะ
แล้ววันนี้ป้าก็เอาดอกไม้มาวางไว้อะไรด้วย
รวมถึงเราไปคุยกับทางประธานชุมชนพิบูลสงครามหนึ่งค่ะ
นายสุรินสและสกุลนะคะ
ก็เดินทางมาที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
พูดถึงเรื่องการวางช่อดอกไม้ที่แฟนคลับ
คนเอามาวางที่โป๊ะท่าเทียบเรือเนี่ยนะคะ
ส่วนตัวเนี่ยห่วงเรื่องความสะอาด
แล้วก็ยังมีประชาชนยังมีแฟนคลับที่รัก
แล้วก็อยากมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำนี้
เอาดอกไม้มาวางไว้อาลัย

คุณเห็นไหมเมื่อกี้ที่โป๊ก็จะมีธงต่างประเทศด้วย ใช่ฮะ
มีข้อความภาษาอังกฤษด้วยเพราะอะไร
เพราะว่าคุณตังโมเป็นที่รักไม่ใช่แค่แฟนคลับในเมืองไทยนะ
คนติดตามผลงานอยู่เยอะมากจริง
แล้วก็ถามว่าเอ๊ะท่าเรือที่มีดอกไม้วางเต็มไปหมดเลยเนี่ย

จริงแล้วท่าเรือไม่ได้กระทบอะไรนะ
เพราะว่าท่าเรือนี้ก็ไม่ได้มีเรือด่วนเจ้าพญามาจอด

ใช่เรือหางจอดเทียบข้างแค่นั้นเองนะฮะ
ดังนั้นก็ถือว่าโอ้โหท่าเรือแทบไม่ได้ใช้อะไรแล้วนะฮะ
แล้วก็บอกว่าให้ทางกรมเจ้าท่าหรือหน่วยงานลองคิดดูอีกทีนะ
เพราะว่าดอกไม้เป็นสัญลักษณ์แทนใจแทนความรัก
ไม่อยากจะทำลายความรู้สึกของแฟนคลับของคุณแตงโมเขา

ผมเชื่อว่ายังมีพี่น้องยังเดินทางมา

กลางคืน ตีหนึ่งตีสองตีสามขับรถเก๋งกันมาเยอะแยะ
มันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะ
ท่านี้เรือด่วนก็ไม่ได้จอดครับ
ไม่ได้ใช้ประโยชน์ในเรื่องของ คมนาคม
ก็เรือหางก็จอดข้างท่าในนะฮะ
อันนี้ไม่มีผลกับวิถีชีวิตชุมชน
มีแต่ส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน
พี่น้องในชุมชนผมลืมตาอ้าปากได้สี่ห้าวันเนี่ย

เป็นอะไรที่มันเป็นวิกฤตเป็นโอกาส
เพราะว่าคนที่เดินทางมานะก็ต้องมีการซื้อของในชุมชนอยู่บ้าง
ดอกไม้ชาวชุมชนก็มาขายด้วย

หรือไม่ก็น้ำท่าอะไรเนี่ยชาวชุมชนก็มาตั้งวางแผงขายไว้นะฮะ
แล้วก็ประธานชุมชนบอกโอ้โหบางทีนะคุณนะคนต่างจังหวัด
ขับรถเดินทางมาถึงจุดนี้ตีหนึ่งตีสองตีสาม
ก็ยังมาวางดอกไม้แล้วมาสวดภาวนาให้กับคุณแตงโมอยู่เลย
คือเหมือนเป็นความตั้งใจแหละที่อยากเดินทางมา

แสดงให้เห็นถึงคนรักคุณตังโมเยอะมากเลยนะ
ทีนี้ถ้าดอกไม้เหล่านี้จะถูกเก็บไปหมดมันใจหายนะ
จริงคุณแต่ถามว่ากรมเจ้าท่าเข้ามาไหม

คุณผู้ชมใจเย็นก่อนฟังก่อน
บางคนแบบโอ๊ยจะเอาไปทิ้งหมดเลยจริงเหรอ
นี่ค่ะนี่ค่ะทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขานนทบุรี
แล้วก็เทศบาลเมืองนนทบุรีเนี่ยนะคะ
มาถึงก็จริงก็เก็บดอกไม้ไป

คือเคลียร์ช่อที่มันเหี่ยวแล้ว
ที่มันแบบแห้งไปแล้วร่วงโรยไปแล้ว

แล้วก็คุณเห็นไหมช่อนั้นก็ยังใหม่อยู่เลย

แล้วก็ช่อที่มันถูกทับถูกซ้อนกัน
ช่อเก่าข้างล่างอันนั้นถึงจะเก็บทิ้ง
ใช่ค่ะแล้วก็ทางผอสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขานนทบุรี
ผออำนาจสอนหมวกบอกว่าไม่ได้ห้ามนะ
ไม่ได้ห้ามว่าห้ามมาวางดอกไม้แล้ว
เพียงแค่ประสานกับทางเทศบาลนครนนทบุรี
ให้มาจัดเก็บดอกที่มันเหี่ยวแล้วเก่าแล้วเน่าแล้วให้เอาออก
แล้วตอนนี้ดอกไม้เต็มโป๊ะเรือไปหมดเลย
ก็เลยเป็นห่วงห่วงเรื่องความปลอดภัย

ดังนั้นเพราะฉะนั้นกรมเจ้าท่ายืนยันนะคะ
แค่มาจัดระเบียบให้เฉยไม่ได้เอาทั้งหมดไปทิ้งนะ
เขาย้ำเลยนะพอเจ้าท่านนท์บอกว่า

ตรงไหนที่จะเป็นทางเดินลงโป๊ะที่จะเดินไปวางดอกไม้

ส่วนดอกไม้เก่าเดี๋ยวขออนุญาตนะทุกท่าน

ก็จะมาวางไว้ให้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น
แต่ดูมันก็เป็นปรากฏการณ์เหมือนกันนะ
นั่งเรือริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพญาพอมองมาเห็นแบบโป๊ะตรงนี้
มีแต่ดอกไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ
แสดงว่ายังคงมีคนที่รักแล้วก็คิดถึงคุณตังโม